ข่าวดีข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกเลยว่าแฟนของสาวหญิงลีศรีจุมพลเนี่ยซ้อมสเต็ปที่คุ้นเคยกันได้แล้วนะ คุณ
รอได้แล้วนะเพราะว่าสาวหญิงลีค่ะพร้อมแล้วร่างกายฟิตแอนด์เฟิร์มแล้วก็หัวใจเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่ที่อยากจะกลับมาทำงานนั่นเองค่ะ
เพื่อให้กลับมาสวยเป๊ะได้เร็วขึ้น
ล่าสุดพี่หญิงลีเขาบอกเลยว่าตอนนี้ร่างกายหญิงลีโอเคโอเคค่ะ
หน้าตาเหมือนเดิมแล้วด้วยพร้อมออกงานโชว์คอนเสิร์ตได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้า
เขาไม่ได้มาแค่ข้อความเปล่านะคุณ
เข้ามาพร้อมคลิปวิดีโอโชว์ความสวยสดใส
และความฟิตแอนด์เฟิร์มหลังจากเข้าฟิตเน็ต
พี่หญิงลีไปส่องกันหน่อยจ้า
หุ่นกลับมาเป๊ะเหมือนเดิมแล้วนะคะแล้วก็หน้าตาสดใสมากขึ้นด้วย
ยังไงเป็นกำลังใจนะคะแฟนคลับพี่หญิงลีรออยู่เพียบเลยค่ะ
นั่นแหละค่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะผลงานของหญิงลีกัน